ช่วงนี้พอยูโรแข่งขันเข้มข้นเนี่ย
บางทีมก็กำลังดูฟอร์มนักเตะที่อยากจะซื้อเข้ามาจากยุโรป

แต่บางทีมเนี่ยอาจจะเล็งไว้ก่อนแล้ว
แล้วก็รีบปิดดีลบางคนที่กำลังคิดว่า

โดยเฉพาะลิเวอร์พูลปิดดิวเรียบร้อย

แต่ค่าเหนื่อยเนี่ยโอ้โหดูจากตัวเลขแล้ว

เป็นที่เรียบร้อยหลังจากเซ็นสัญญาระยะยาวที่คาดว่า
จะอยู่กันถึงห้าปีนะครับ

คิดเป็นเงินไทยก็ประมาณ หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบ ล้านบาท
สวมเสื้อหมายเลขสิบเก้าครับ
โอ้โห สิบเก้า สิบเก้า นี่ถ้าเป็นแฟนลิเวอร์พูลหมายเลขเก่านี่ก็
น่าจะเป็นนักเตะดังนะครับ

ทำให้ทำประตูได้ไป ยี่สิบห้า ประตูในทุกรายการตลอดช่วง สอง ปี
ที่เล่นให้ในกับซาตัมตันในถิ่นเซนต์แมรี่นะครับ

ว่าอาจจะต้องกลับมาเริ่มต้นใหม่อีกครั้ง

เมื่อสักครู่นะครับคุยกันก่อนที่จะเข้าข่าวเนี่ย

เดียนลอฟเลนนะฮะนาธาเนียลคลายนี่ใช่ไหม

คือผมก็จะอ่านให้คุณฟังนี่ไง

ข้ามไปทีมใจลีกฝรั่งเศสกันบ้างนะครับ

แล้วก็มีออปชั่นขยายสัญญา๑ปี

นี่เลยทำเซบีย่าล่าสุดนะครับ

สมัยที่ต่อกันโอ้โหไม่ใช่ไม่ใช่เรื่องง่าย

สำหรับคนที่ทำทีมได้ดีขนาดนี้นะครับ

แฟนบอลอาเจนติน่ามารอรับทีมรักนะครับเดินทางกลับถึงอาเจนครับ
หลังจากพลาดแชมป์โคปาอเมริกาสองปีติดต่อกัน
เพราะว่าเหล่าบรรดาแฟนเขาชูป้ายบอกว่า
เมซี่เปลี่ยนใจเถอะกลับมารับใช้ชาติเหมือนเดิมนะ
อย่าเพิ่งลาพวกเราไปเลย
ผมว่าหลายๆกำลังใจเนี่ยท่วมท้นไปหาเมสซี่เพราะว่าไม่ว่าจะเป็นประธานาธิบดีของอาร์เจนตินาเขาก็สายตรงไปเลยนะ คุยกับเมสซี่บอกอย่าเพิ่ง เลิกเล่นต้องไปง้ โอ้โห ง้อเลยเหรอ ง้อเลย
และนอกจากนี้ตำนานนักเตะของอาร์เจนตินาอย่างเดียโกมาราโดน่า
เขาก็บอกมาเปิดเผยว่าแหมอย่าเพิ่งเลิกเล่นเลย
เล่นให้กับอาเจนต่อก่อนอย่าเพิ่งน้อยใจเออ
จริงฟอร์มในโคปาอเมริกาเนี่ยเราเห็นชัดเจนว่าก็พีคแล้วนะ
แต่ว่านัดชิงเนี่ยมันก็อาจจะผิดพลาดตรงจุดโทษแล้วก็ไม่สามารถทำประตูในเกมได้
แต่ผมว่ามันโดยรวมแล้วมันดีมาก
คือเรานึกภาพดูนะครับว่าถ้าฟุตบอลโลกในครั้งต่อไปที่รัสเซีย
อาร์เจนติน่าผ่านเข้ารอบแต่ไม่มีเมสซี่มันจะกร่อยขนาดไหน
เพราะฉะนั้นอยากให้กลับมาเล่น
มันเป็นแรงผลักดันแล้วกันถือว่าเศร้าครั้งนี้แล้วก็กลับมาให้ได้
สอง สัปดาห์นี้นะครับมีในช่วงกลางสัปดาห์เตะเก้าคู่ครบเลยนะครับ
บุรีรัมยูเนเต็ดนะครับเป็นคู่น่าสนใจแล้วก็หนึ่งทุ่ม
แบงคอกยูเต็ดพบกับพัทยายูเนเต็ดแล้วก็สองทุ่มนี่เป็น
แมชเลยนะครับบางกอกกราสเจอกับเมืองทอง